นักเรียนมัธยม โดนโดนเด็กช่างฮะคล้ายเขาบอกคล้ายอาชีวะ โอ้
ไล่ทำร้ายครับไล่ฟันจนบาดเจ็บสาหัสเลยฮะ

โอ้โห น่าจะเป็นพ่อค้าหรือแม่ค้าที่ถ่ายไว้
คุณผู้ชมอยู่ในแผงขายผลไม้เนี่ยเห็นอยู่ไกล
นู่นน่ะคนก่อเหตุฮะวิ่งไปเลยฮะไปขึ้น
มอเตอร์ไซค์ที่จอดรออยู่สองคันแล้วก็ค่อยค่อย
ขับออกมา นี่เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ครับสิบสามพฤศจิกายนตอนเย็นแล้วเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสองคน
เป็นนักเรียนมัธยมของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร
น้องที่เจ็บเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม โดนฟันขาแล้วก็มือหลายจุดเลย
เปื้อนเลือดเลยฮะชุดนักเรียนเนี่ยที่ใส่มาตำรวจกับกู้ภัยก็เข้ามาช่วยเหลือครับ
น้องเขานั่งอยู่ตรงป้ายรถโดยสารริมถนน น้องคนที่เจ็บให้การว่าหลังเลิกเรียนนะพี่
ผมขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านมาถึงจุดเกิดเหตุอยู่ใกล้ใกล้วัดเนี่ย
แก๊งวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบผม เอามีดไล่ฟันผมจนเจ็บเลย
รถผมเสียหลักล้มไปด้วยน้องรู้จักปะน่ะ
ไอ้กลุ่มที่มาทำน้องผมไม่รู้จักนะ
เออคุณผู้ชมก็ไม่แน่ใจว่าไม่รู้จักจริงหรือเปล่านะ ฮะ
เดี๋ยววันนี้ครับผู้ปกครองจะพาน้องทั้งสองคนไปแจ้งความเพื่อติดตาม
จับกลุ่มไอ้กลุ่มที่ก่อเหตุที่มากันห้าคนมอเตอร์ไซค์สองคันนั่นนะฮะ อืม
นี่ตอนนี้ต้องถือว่า พวกเขากำลังหยามตำรวจไทยอยู่นะ โอ้โห
จะฉะเชิงเซาจะนนทบุรีจะสมุทรสาครเนี่ยเขาหยามตำรวจอยู่นะเนี่ย
คุณผู้ชมก็เลยถามไงถ้าเกิดว่ามันแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้อะ
ยกเลิกเรื่องเครื่องแบบไปได้ไหมอะแล้วก็แต่งตัวธรรมดาไปเรียนอะ
ปัญหานี้ถ้าเป็นถ้าเป็นอะไรที่มันเป็นเหลี่ยมนะมันแก้กันจนกลมหมดแล้ว อืม
นหมดแล้วทุกด้านแล้วไอ้เนี่ยก็เคยทำแล้ว
ไม่ใส่เครื่องแบบเนี่ยมันอยู่ที่คนแล้วล่ะ